เรายังอยู่ที่ใต้นะจ๊ะเพราะว่าภาคใต้ก็มีของดีของเด็ดมากมายจ้ะ
เพราะฉะนั้นที่นี่นะคะเขาก็มีชาวบ้านรวมกลุ่มกันทำขนมขาย
แล้วก็มีหลายอย่างมากเลยเขาก็นิยมนะสั่งซื้อเป็นออเดอร์ในการทำงานทำบุญจัดเลี้ยงโอ้โหสารพัดเมนู
ไปดูกันว่ามีขนมอะไรแล้วก็หน้าตาน่าทานแค่ไหนจ้า
มาที่นี่ค่ะบอกต้องบอกพี่กัดให้ถูกให้ถูกให้ตรงเลยนะ
บ้านเลขที่หกสิบหมู่สิบตำบลนาข้าวเสียจังหวัดตรัง
มาถึงก็เจอพี่กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีตำบลนาข้าวเสีย
กำลังทำขนมกันอยู่อย่างขมักเขม่นมีหลายอย่างนะ
มีแค่กล้วยหอมกะหรี่ปั๊บวุ้นลูกชุบโกสุย
ขนมถ้วยฟูขนมชั้น สารพัดมากมายหลากหลายเมนูค่ะคุณค่ะ สุดยอด
วันนี้คุณสองคนเข้าคู่กันดี
ใช่เขาสั่งทำเยอะกันขนาดนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ย
สั่งจองกันมาไม่ขาดสายเลยนะคะ
บอกว่าชาวบ้านตำบลนาข้าวเสียเขาก็รวมตัวกัน
ตั้งเป็นกลุ่มสตรีขึ้นมาเพื่อหารายได้เสริม

แล้วก็มีที่ปรึกษากลุ่มสตรีตำบลนาข้าวเสียให้การสนับสนุน
พอรวมกลุ่มกันได้แล้วอ้าวมาคิดกันจะทำอะไรดี

ทำง่ายขายคล่องคนก็ชอบ
แล้วที่สำคัญนะทำดีทำอร่อยก็มีออเดอร์มาเรื่อย
เขามีวิธีการขายหลากหลายช่องทางมากเลย
ทางหน้าร้านก็มีออกร้านออกบูธก็มีเยอะขายออนไลน์
ก็มีด้วย ต้องบอกว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ขายดีมากเลย เพราะว่าอะไร มีหน่วยงานต่างๆ มีโรงแรมต่างๆ มาให้ทางกลุ่มสตรีนี้ อะไรคะ
เขาทำขนมเป็นขนมจัดเบรกอะคุณ
เรียกว่าโอ้โหรับออเดอร์กันล้นมือทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญนะนอกจากรสชาติอร่อยแล้ว
แม่บ้านบอกว่าขนมที่ทำทุกชิ้นทุกอย่างทุกแบบเนี่ย

ของดีมีคุณภาพอีกแล้ว
แบบนี้คนกรุงเทพอยากจะทานจะว่าอย่างไร

เขามาออกบูธที่เมืองทองธานีด้วย

ก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมกลุ่มใช้เวลาว่าง
หลังจากการทำไร่ทำนาทำสวนยางพารามาทำอาชีพเสริมสร้างรายได้งดงาม
ใครเห็นแค่ผ่านจอทีวีแล้วนะคะรู้สึกว่าหนึ่งล่ะน่าสนใจน่ากินน่าซื้อฝาก
สองหน้าซื้อขายก็แล้วแต่คุณโทรไปสั่งเลยกลุ่มสตรีตำบลนาข้าวเสียนะคะ
เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก เก้า แปด ห้า สอง กลุ่มสตรีตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรัง

ชื่อตำบลนาข้าวเสียแล้วก็มีข้อสงสัยยังไงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีที่มาของชื่อว่านาข้าวเสีย
ผมลองไปเปิดดูในโลกอินเทอร์เน็ต ว่ายังไงบ้างคะ
ลองไปดูนะครับก็คือตำบลนาข้าวเสียเนี่ยประวัติความเป็นมามันมีที่มาที่ไปนะฮะ
ก็คือนาข้าวเสียในอดีตเนี่ยการทำนาจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับของทางราชการเขาให้ประชาชนได้เช่า
ลองทำนาดูแต่สุดท้ายผลก็คือตัวเม็ดข้าวที่ได้ออกมาเนี่ยมันรีบ

พื้นที่ทางการเกษตรอาจจะไม่เหมาะสำหรับการปลูกข้าว
ก็เลยเรียกพื้นที่นี้ว่าตำบลนาข้าวเสีย

ขนมที่คุณนิวนาวบอกไปก็อร่อยด้วย
แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็มีหลากหลายเมนูด้วยนะคะคุณผู้ชม
ท่านไหนที่สนใจอยากจะอุดนุนอยากจะให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขาทำขึ้นมา
เพื่อที่จะเอาไปจัดเบรกเอาไปทำบุญเอาไปฝากได้เลย
ถือว่าเป็นของดีของขึ้นชื่อจังหวัดตรังก็ได้

ก็เลยทำให้ที่นี่มีตรัง